พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่มีความผิดกรณีครอบครอง
กับปปช ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา
มากนะครับรวมทั้งมีกลุ่มผู้ที่จะล่ารายชื่อ
เพื่อถอดถอนคณะกรรมการปปชด้วยติดตามเรื่องนี้จากรายงาน
ครับ โล่งใจไหมคะท่านเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนพูดถึงท่านบ่อยแล้วก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับแบบอยู่ในใจท่านมาตลอดหนึ่งปี แล้วก็ไม่มีไม่มีไม่ไม่เคยอยู่ในใจเลยเราก็บอกว่าถ้า ถ้าเขาสอบว่า
ไม่ดีไม่ดีก็ไม่ดีไม่ดีก็ดีเราก็ไม่
เราก็ให้ข้อเท็จจริงไปเท่านั้นเอง
ไม่เคยรู้สึกอะไรและได้ชี้แจงไปทั้งหมดแล้ว
เป็นคำตอบเพียงสั้นของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เมื่อถูกถามว่าโล่งใจหรือไม่
หลังพ้นมนทินเรื่องนาฬิการู
ถึงแม้เจ้าตัวไม่เคยใส่ใจเรื่องนี้
แต่สำหรับอีกหลายคนยังมีบางคำถาม

อย่างคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ประทับตราความบริสุทธิ์ให้กับผลเอกประวิทธิ
และเตรียมล่าลายชื่อประชาชนยื่นถอดถอน

แต่มันกระทบไปถึงจริยธรรมและ การตรวจสอบ การทุจริต
ของ นักการเมืองในอนาคต
นายชันชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ประกาศรวบรวมรายชื่อประชาชน สองหมื่น ชื่อ
เพื่อยื่นถอดถอนห้าคณะกรรมการปปช.
โดยมองว่าสิ่งที่องค์กรนี้ได้ทำไปนั้น
ไม่เรียกว่าการแสวงหาข้อ เท็จจริง ได้ พิจารณ
แต่เป็นการแสวงหาคำแก้ตัวให้กับผลเอกประวิตร
พร้อมตั้งคำถามกลับไปยังปปชทั้งห้าคนว่า
เข้ามาทำงานเพื่อใครเพื่อสนองคนแต่งตั้ง
หรือเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ
ได้เรียกร้องให้ปปชเปิดข้อมูลการพิจารณา
พร้อมตั้งข้อสังเกตเงื่อนเวลาการหยิบยืมนาฬิการูบางเรือน
สอดคล้องกันเนื่องจากมีบางรุ่น
เพิ่งออกจำหน่ายเมื่อปลายปี สองพันห้า
ขณะที่นายปรัฐวาสสุขศรีวงศ์เสียชีวิตไปแล้ว

ขณะเดียวกันก็มีคำตอบมาจากนายชูชาติศรีแสง
อดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาที่สรุปว่า

ใครจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ดุลยพินิจ
แต่ต้องยอมรับคำวินิจฉัยของปปช.
เช่นเดียวกับนายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการปปช.
ระบุคงไม่สามารถไปห้ามไม่ให้ใครวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ได้
เพราะเป็นสิทธิ์ในการแสดงความเห็นของแต่ละคน
แต่อยากให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์การทำงานของปปชว่า
ตัดสินจากพยานหลักฐานข้อเท็จจริง
ไม่ได้ใช้ความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบในการทำงาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน